ความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะที่ชนบุรีค่ะที่พบศพผู้หญิงคนนึงนะคะ
อายุประมาณไม่เกินสามสิบอะค่ะถูกฆ่าทุบหัว
กางเกงท่อนล่างเนี่ยถูกดึงลงมาลักษณะคล้ายกับการถูกข่มขืนนะคะ
แล้วก็ถูกทิ้งอยู่ที่ป่ารกร้างใกล้กับกองขยะ
ตำรวจไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
มีคนเห็นผู้ตายครั้งสุดท้ายที่ปั๊มน้ำมันใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพนี่แหละค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองชนบุรี
ได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนถูกฆ่าเสียชีวิต
ป่าข้างทางริมถนนเรียบมอเตอร์เวย์ฝั่งเข้ากรุงเทพ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นถนนลูกรังนะคะ
ไม่ค่อยมีบ้านคนข้างทางก็เป็นป่ารกร้างมีกองขยะอยู่ใกล้ใกล้กัน
ศพของผู้หญิงคนนี้นะคะอายุไม่เกินสามสิบค่ะ
น่าจะอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเสียชีวิตอยู่ตรงทางเข้าป่า
สภาพคือนอนหงายใส่เสื้อยืดสีเหลืองแขนสั้น
เสื้อถูกถลกขึ้นนะคะ กางเกงขาสั้นสีขาวถูกถอด ครับ
กองอยู่ที่ข้อเท้ามีกางเกงยืดสีดำอีกชั้นหนึ่ง
ก็ถูกถอดลงมา ที่หน้าที่ศีรษะถูกตีด้วยของแข็ง
มือขวาของศพเนี่ยนะคะกำหลอดกาแฟสีเขียวเอาไว้แน่นเลยค่ะ
ข้างศพเจอรองเท้าแตะสีเหลืองเป็นรองเท้าแตะหูคีบสีแดง
นายชรินนพวงอายุหกสิบห้าปีชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้
ที่เป็นคนพบศพอะนะคะเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยหาของเก่า
ก็คือไปดูตามขยะที่มีคนเอามาทิ้งอะค่ะตอนพบศพตอนแรกไม่คิดว่าเป็นศพนะคะ
นายชรินบอกว่าคิดว่าคนเมาแล้วก็หลับอยู่ ก็เลยไปเรียกคนแถวนั้นให้มาช่วยดู
พอรู้ว่านี่คือศพก็เลยรีบแจ้งตำรวจค่ะ
ถ้าไปเจอเนี่ยอีกสองสามวันเนี่ยต้องมีกลิ่นนะถึงจะ
ทางทางนี้ทางไปไหน ตันเหรอ ไม่มีไม่มีไปไหนไม่ได้ ตันเป็นป่า ป่า ป่าข้างในหมดเลยป่ากระถินป่ากระถินป่าเขา
ทางผู้กำกับสพเมืองชนบุรีพันธุ์ตำรวจเอกสุริยาอยู่แพทย์
บอกว่าเบื้องต้นยังไม่รู้นะคะว่าผู้เสียชีวิตคือใคร

เนี่ยค่ะถูกทุบคาดว่าบาดแผลนั่นแหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
ส่วนกางเกงที่ถูกถอดออกยังไม่สามารถบอกได้ว่าถูกข่มขืนหรือเปล่า
ต้องส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงและหาร่องรอยว่าถูกข่มขืนหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้ให้ทางตำรวจสืบสวนสพเมืองชนบุรีแบ่งกำลังไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะไปไล่ดูว่าผู้เสียชีวิตมากับใคร
ผ่านเส้นทางตรงไหนยังไงบ้างเพราะจริงแล้วตำรวจบอกว่าจุดตรงเนี้ย
จุดที่พบศพไม่ค่อยมีชาวบ้านผ่านเข้าไปนะคะ
จากการสอบถามพยานคนนึงเป็นกู้ภัยค่ะเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ พบผู้หญิงคาดว่าน่าจะเป็นผู้เสียชีวิตคนนี้แหละ
เดินอยู่บนถนนเศรษฐกิจช่วงกิโลเมตรที่สามเขาถ่ายภาพเอาไว้ค่ะเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย
เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ปั๊มอะนะคะแล้วก็เขามีภาพถ่ายเอาไว้
พอดูภาพเนี่ยอ้าวเสื้อผ้าตรงกันเลยกับศพของผู้เสียชีวิตตรงนี้
ทีนี้ตำรวจก็เลยไปไล่ดูว่าใครรับผู้เสียชีวิตมาจากปั๊มน้ำมันแล้วพยายามจะข่มขืนหรือเปล่า
เป็นลักษณะของการข่มขืนแล้วฆ่าหรือไม่นะคะตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและล่าสุดทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
รู้แล้วว่าผู้เสียชีวิตคือใครค่ะ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางเบนนะคะ ครับ
อายุประมาณสามสิบปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ทีมข่าวของเราไปคุยกับกู้ภัยที่เขาบอกว่าเคยช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะกลายเป็นศพอะค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ
นางเบนเดินอยู่กลางถนนเขาก็กลัวว่าจะโดนรถชน
ให้กู้ภัยพามาข้างทางครับตอนที่เจอนางเบนเหม่อลอยมึนงง
คล้ายกับคนที่ไม่มีสตินะคะก็พาไปนั่งพักที่สารา
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันออกไป พอเช้าเพิ่งจะมารู้ว่ามีข่าว
พบศพผู้หญิงคนนึงเสียชีวิตอยู่ข้างทางเขาก็เลยดูสภาพศพ
แล้วก็ดูภาพที่เขาถ่ายเอาไว้ตอนที่เจอค่ะก็เลยคุยกันว่า
สุดท้ายเนี่ยมันใช่ผู้หญิงคนเดียวกันหรือเปล่านะคะ
ก็มองในเชิงแบบคนที่มองกันทั่วไปว่าอาจจะสติไม่ดี
แต่บางครั้งที่ผมมองนะที่คุยตรงนี้ เหมือนเขารู้เรื่องด้วย
ก็สื่อสารคุยคุยแบบภาษาอีสาน และน้องก็ยังพูดเลยว่า
เขาเห็นรถกู้ภัย เขาก็อยากนั่งรถเก็บศพ
แต่แต่นี่ก็นั่งจริงชีวิตเขาต้องมาเจอจริงแบบนี้
ตำรวจบอกว่าได้แจ้งญาติของผู้เสียชีวิตแล้วนะคะแต่ยังไม่สามารถรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาได้เพราะอยู่ระหว่างการชันสูตรอยู่นะคะครับ